ความเชื่อเรื่องพระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มายังโลกมนุษย์ได้เกิดเป็นประเพณีรับเสด็จแห่แหนพระพุทธองค์ไปตามที่ต่างๆ
เรียกกันว่าประเพณีชักพระหรือลากพระซึ่งเป็นงานบุญสำคัญของภาคใต้
ก่อนวันชักพระชาวบ้านจะทำขนมต้มสำหรับถวายพระพุทธเจ้าซึ่งทำจากข้าวเหนียวผัดน้ำกะทิใส่ถั่วห่อด้วยใบกระเพาะเป็นรูปสามเหลี่ยมมีหาง
เพื่อนำไปแขวนรอบองค์พระพุทธรูปและโยนให้ผู้ที่มาร่วมงานชักพระ
ซึ่งการลากพระหรือชักพระมีทั้งทางบกและทางน้ำตามภูมิประเทศของแต่ละท้องที่